สำหรับห้าชีวิตที่บอกว่าอาจจะถูกค้ามนุษย์บ้าง
ลักพาตัวบ้างหายตัวไปนานกว่าสองเดือนติดต่อไม่ได้
แต่ที่แน่ก็คือเจอตัวทั้งห้าคนแล้ว

เขาบอกว่าคดีพลิกไม่มีการค้ามนุษย์
ไม่มีการอุ้มไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้น

ใช่ค่ะห้าคนครบเลย
นี่บิ๊กโจ๊กไปสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะ
เพราะคนตามหากันแบบลืมเลยนี่ห้าคนโยนครบเลย
บีมรุ้งคุณอุสาน้องฟ้าใสน้องฟอร์ดครบหมดเลยค่ะ

คือเขาให้การแบบนี้
คืออย่างที่บอกบิ๊กโจ๊กไปสอบเองเลยนะเขาเล่าบอกว่าโอ๊ยไม่ได้มีทั้งนั้นแหละค่ะ
เรื่องของเอ่อการอุ้มลักพาตัวแล้วมาเที่ยวกัน มาเที่ยวนะ
พามาเที่ยว ใช่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วแบงค์ไปไหน สองเดือนกว่า
แยกกันแล้วค่ะแถวย่านลาดพร้าว คือทั้งห้าคนบอกว่า
กับแบงค์เมื่อวานนี้ที่ย่านลาดพร้าวก็ให้คนขับรถที่รู้จักกับแบงค์เนี่ยมาส่งที่วัดช่องลม
คือเพิ่งจะมารู้ว่าตัวเองตกเป็นข่าว ก็ตกใจเหมือนกันเลยให้มาส่งที่วัดช่องลม
ทุกคนทั้งห้าคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบเป๊ะว่าแบงค์ไม่ได้ลักพาตัว
นี่แค่ชวนกันมาเที่ยวเฉย ตำรวจบอกชวนกันมาเที่ยวอะไรเป็นเดือนแล้วมันไม่ติดต่อญาติเลยอะเขาตามหากันควักไปหมดเลย อ๋อที่ขาดการติดต่อมันมีเหตุผลค่ะ ทำไมฮะ
คือพอดีคนขับรถคนแรกเนี่ยเกิดทะเลาะกันก็เลยถูกไล่ลงจากรถกลางทาง
ก็เลยลืมมือถือทั้งหมดไว้บนรถหมดเลย
คือทั้งห้าคนลืมมือถือไว้บนรถหมดเลยเหรอคะแล้วแบงค์ล่ะแบงค์ด้วยเหรอ
แต่คนขับรถคนนั้นเขาเขาออกมาให้ข้อมูลหมดแล้วนะ

แสดงว่าไม่ได้ดูข่าวกันจริง ก็เลยบอกว่าคนขับรถคนแรกไล่ลงจากรถ
แล้วทุกคนก็เลยลืมมือถือไว้บนรถหมดทุกคนเลย

ก็เลยว่าจ้างรถท่องเที่ยวเรื่อยมาไม่มีใครอยากไปเอามือถือคืนกันเลยเหรอคะ
ก็เลยไหนก็โดนไล่ลงจากรถลืมมือถือไปแล้วเที่ยวต่อแล้วกัน
ก็ว่าจ้างรถท่องเที่ยวเรื่อยไป

ใช้เงินแบงค์แบงค์พาเที่ยว
หลังจากนั้น เขาบอกว่าก็ไม่ไม่รู้เลยจริงนะว่าแบงค์เขามีคดีติดตวงติดตัวอะไร
ก็เที่ยวกันตามปกติอะแล้วแบงค์ก็ไม่ได้ทำตัวมีพิรุธอะไรเลย
ก็ยอมรับแหละว่าตั้งแต่ออกจากบ้านที่อำเภอท่าสาราไม่ได้ติดต่อกลับไปเลย

แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแล้ว
ลองฟังคุณอุสา ผู้ใหญ่ที่สุดในทริปนี้แล้วกันเนาะ ครับ

ปัญหาอะไรครับ คือเขาทะเลาะกัน เขาเขาเองอะค่ะ แล้วเขาก็เลยไล่พวกเราลงจากรถเลยตอนนั้นแล้วโทรศัพท์อะไรก็ติดอยู่บนรถทำให้เราติดต่อใครไม่ได้ เขาทะเลาะภายในครอบครัวค่ะ พฤษภา สิบพฤษภาใช่ค่ะ ก็คือเขาไล่ลงจากรถอะค่ะ ก็คือไล่พวกเราเลยแจ้งความจับ

ติดต่อใครไม่ได้ใช่ค่ะลืมมือถือไว้บน

ก็เลยสอบถามซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกเหมือนกันว่าทั้งห้าคนให้ข้อมูลเป็นทิศทางเดียวกัน

แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามหลังจากนี้ต้องมีการติดตามจับกลุ่มตัวแบงค์
ไม่ใช่เรื่องลักพาตัวเรื่องอะไรแต่ว่า
แบงค์เนี่ยเขามีหมายจับฐานช่อกงของอุบลราชธานีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ล่าสุดที่ญาติคุณอุสาไปแจ้งความพรากผู้เยาว์
อันนี้ก็ต้องเรียกมาพูดคุยเหมือนกัน
ก็ให้เขามาส่งเราที่
เราไม่อยากให้เขามีปัญหา
อ๋อแล้วผมก็ที่ปก
ลุงพล

คน

เอาแล้ว

เมื่อวานแบงค์อยู่ใช่ไหม
เมื่อวานแบงค์อยู่ลาดพร้าว

แยกกันที่มีนบุรี
แล้วแบงค์เขาไปไหนต่อ ไม่ทราบ เหรอ
เมื่อคืนก็นอนกันบนรถอัด

ให้ฟังเลย ก็อยู่บนรถ นอนบนรถ
คืนนะ เหรอ แล้วแล้วแล้วคุณสา

เหรอ ลูกแบงค์เป็นคนพามาเที่ยวค่ะ ค่ะ ลูกแบงค์ ลูกแบงค์เนี่ยมาจีบคน

แบงค์อะ ติดต่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ติดต่อไม่ได้

คดีอะ เหรอ อืม แบงก์ก็มีหมายจงหมายจับ อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบ ไม่ได้รู้
หมายจับจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะว่าเพิ่งคบกันไงก็ไม่รู้คือไปไหนคือแม่มาด้วย คดีแต่ละคดีที่เกิด

เลยอะค่ะ หลังจากพูดคุยอะไรกัน

ทั้งห้าคนขึ้นรถตู้ของสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติ หลังจากนี้ต้องนำตัวไปลง

เกร็ดก่อนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อน

นะคะ บิ๊กโจ๊กส
รุปความแบบนี้ค่ะว่าจากการ

เนี่ยยืนยันได้ว่าคดีนี้ไม่ใช่การ
มนุษย์และการอุ้มลักพาตัวแต่เป็นการ
พาเยาวชนไปเที่ยวหลังได้
เงินจากการขายที่ดินสี่แสนบาทส่วน
สาเหตุที่ว่าทำไมต้องพาเด็กไปเที่ยวนานกว่า
เดือนเนี่ยยังไม่ทราบสา

เรื่องราวก็คือเกิดขึ้นที่อำเภอท่าสาราก่อน

พยาว แล้วก็นำพาคณะลงมาเที่ยวใน
พื้นที่กรุงเทพ บิ๊กโจ๊กบอกเส้นทาง

ไปพยาวลงกรุงเทพแล้วมา

นะคะ น้องก็ให้การที่ที่

ตัวลมกดต่าง

นะครับเขาก็พอใจที่เขาได้

แต่วันนี้เอา ในเบื้องต้น

นะครับ อะ ทีมข่าว

วัดค่ะนี่ ประมาณ
สักบ่ายโมงนะคะห้าคนเดินเข้ามา

กันเข้ามานี่แล้วก็เดินขึ้นไปบน

รูปนึงคุยอะไรกันสักอย่าง
นี่แหละค่ะแล้วก็พากันเดินไปทาง
ท่าน้ำด้านหลังวัด นี่วัน
นี้เลยนะเนี่ย วันนี้สดสดร้อนร้อนตอน

ห้าชีวิตอย่างนี้เลยค่ะเราก็

ตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยโยม
โมงสามสิบห้านาทีทั้งห้าคนก็เดินมาที่วัด
ขึ้นไปบนสาราแล้วก็ไปบอกกับพระอาจารย์
ชยุทธ์บอกพระอาจารย์คะหนูขอพักที่นี่สักแป๊บ
นึงนะคะพอดีจะรอญาติมารับ

กันล่ะอืมคุณอุตสาก็ตอบว่าอ๋อ

เมื่อวานแบงค์อยู่ไหนเมื่อวาน
ดื่มให้กับทั้งห้าคนด้วยครับแต่จังหวะที่ส่ง

ไงฮะน้องฟอร์ดอะ รีบวิ่งมารับน้ำจากพระ
เหมือนหิวน้ำมากแต่ถาม

กติไหม ไม่เลยดูปกติกันทุกคน

ข้างล่างเด็กผู้ชายรีบปี่เขา

ไหนกัน เขาก็เลยผู้หญิงเขาก็ตอบ
ผมว่าอ๋อมาจากนคร เขา

ทีมข่าว

ช่องลมก็บอก เหมือนกับ

เสื้อสีแดงเนี่ยบอกลุงนวยว่าจะมาขอพบพระอาจารย์
ขอพักสักครู่นึงรอญาติ
มารับหลังจากนั้นก็เดินไป

ที่วัดนั่นแหละ ครับ อ่าห้าคนนี้นะฮะ

มันไม่นะมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไม่เป๊ะนะทุกผู้ชมครับ มันไม่ได้ตรงเป๊ะแบบนั้น

อุสานี่คือแม่ของบีมใช่ไหม

ซึ่งบีมเนี่ยเป็นแฟนของลมกรดหรือว่าแบงค์

รุ้งเป็นเพื่อนสนิทบีม

ส่วนแบงค์ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ

ทีแรกมีข่าวบอกว่าบังออนคือปลาใช่ไหม

ไปเจอกับบีมตอนทำงานกลางคืน
แล้วก็เลยเป็นคนแนะนำให้แบงค์กับบีมรู้จักกัน

วันนี้มันมันเลยเป็นบังออนอย่างเดียวนะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าเห็นปลาหายไปเนี่ย

สรุปว่าคนที่ไปรู้จักกับบีมตอนทำงานที่ผับ
แล้วก็แนะนำบีมกับแบงค์ให้รู้จักกัน

คือบังออนที่เขารู้จักกับแบงค์อยู่แล้ว
ทุกผู้ชมครับหลังจากที่เจอทั้ง

เมื่อปลายปีหกห้าพฤศจิกายน
น้องบีมเนี่ยเขาไปทำงานร้านอาหาร ค่ะ

ทีนี้บังออนเขารู้จักกับแบงค์ ค่ะ

ก็ตามข่าวที่มีกันด้วยมานะฮะ
แบงค์ก็ไปมาหาสู่เข้ามาตีสนิท
จนมารับที่บ้านของน้องบีมเนี่ยไปเที่ยวบ่อย
กระทั่งยี่สิบสองเมษายนทั้งห้าชีวิต
อย่างที่เราไล่มาเมื่อสักครู่นี้
ก็พากันหายออกจากบ้านของคุณอุสาไปเลย

ที่เราเห็นมาตลอดไปไล่กันมาตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย
ที่รถตู้นพดลเขาจะเป็นคนขับรถตู้ของแบงค์นะ

ก็จะมาที่บ้านของอุตสาบ่อย

พาคณะไปเที่ยวกันแบงค์พาเที่ยว
กล้องจากหน้าบ้านของอุสาเนี่ย
จะจับภาพได้วันสุดท้ายคือสิบสาม เมษายน
เพราะหลังจากนั้นในแบงค์บอกให้ถอดปลั๊ก
เพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบสี่เมษายนไปจนถึงวันที่หายตัวไป
เมษายนเนี่ยจะไม่เห็นภาพแล้ว
ค่ะนะฮะ อ่า ซ้ายมือนะฮะ

ทีนี้เดี๋ยวดูต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลังจากไปเจอทั้งห้าคนที่วัดช่องลมนะ

ทั้งหมดก็ถูกนำตัวไปที่สพปากเกร็ดนะฮะ
ถือว่ายังไงก็เป็นท้องที่ที่เจอตัวก่อน
ต้องพามาที่นี่ก่อนนนทบุรีนะครับ
ก่อนหน้านี้คนขับรถเชฟโรเล็ตสีดำ
ชื่อว่านวพล ก็เพิ่งมาพบตำรวจ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สพปะเกร็ดนนทบุรี
นั่งอยู่นะฮะคนใส่แว่นตานะครับ

เขาไปแกะรอยมาแล้วไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิด
แมนชั่นแห่งหนึ่งที่ซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบใช่ไหม
แล้วจะมีรถเชฟโรเล็ตสีดำ
ที่ขับรับทั้งห้าคน
ก็คือนายนวพลคนนี้นะฮะ

เพราะเดิมเนี่ยจะรู้ว่าแบงค์เนี่ย
เขาพาครอบครัวนี้ไปด้วยรถตู้ไง ค่ะ
แต่เมื่อวานเนี้ยเอ๊ะทำไมเป็นเป็นรถคันนี้
ก่อนจะถูกพามาที่วัดช่องลมนะครับ
นายนวพลมาแสดงความบริสุทธิ์ใจที่สพปากเกร็ดนะครับ
ตอนนี้กำลังสอบปากคำอยู่นะฮะ

แต่ใช้สพปะเกร็ดเป็นสถานที่สอบปากคำไปก่อน
หลังจากนั้นเราได้พูดคุยกับนายนวพลนะครับ
นวพลบอกว่าตัวเขาเป็นคนขับรถเชฟโรเล็ตสีดำ
หลังทราบว่าทั้งห้าคน ที่ตัวเองรับจ้าง ขับรถมาส่ง
เป็นบุคคลศูนย์หายตามข่าว ที่มีครอบครัวแจ้งความเอาไว้
พอเห็นข่าวเนี่ยก็บอกกับทั้งห้า
คนว่าควรติดต่อกับครอบครัวแล้วก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่
เกิดขึ้นนะ นวพลบอกว่าก่อนจะมารับทั้งห้าคนเนี่ยเขาได้รับ
การว่าจ้างจากแบงค์นี่แหละ แบงค์จ้างผ่านเว็บไซต์ ให้ขับรถนำเที่ยว
พาเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆให้ค่าจ้างวันละสองพันบาท ก็ติดต่อมา
ตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วขับรถไปรับทั้ง๕
คนที่จังหวัดพยาว จากนั้น สิบเอ็ด พฤษภาคม ก็ขับรถพาเที่ยวไปยัง
สถานที่ต่างๆตลอดเวลาที่ขับรถพาครอบครัวนี้ไปเที่ยว ดู
กันไปไม่มีการข่มขู่ไม่มีการใช้ชีวิตอะไรก็เหมือนกับ
นักท่องเที่ยวโดยทั่วไป จนกระทั่ง วันนี้เนี่ย ยังไม่ได้รับ
ค่าจ้างจากแบงค์เลยนะฮะ ที่จ้างให้ขับรถพาเที่ยวตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมมาถึงวันนี้เนี่ย
นวพลบอกผมเนี่ยความจริงต้องได้เงินร่วมแสนบาทแล้วนะแต่แบงค์ยืนยันว่าจะจ่ายให้
และที่มาพบตำรวจก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่ได้อุ้มไม่ได้ลักพาตัวอะไรทั้งสิ้น เมื่อวานนี้ก็ติดต่อแบงค์ไม่ได้ เลยขับรถจากมีนบุรีมารับทั้งห้าชีวิต
ที่ซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบ เหมือนในกล้องวงจรปิดเลยเอาขอดูซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบนะฮะ
นวพลบอก ก็รับออกไปก่อนนี่เพราะติดต่อแบงค์ไม่ได้นะฮะ
แล้วพอมาวันนี้ไม่รู้จะพาไปไหนด้วยความที่เคยอยู่วัดแถวปากเกร็ดมาก่อน
เลยพาทั้งห้าคน ไปทิ้งเอาไว้ที่วัดช่องลม ส่วนรถเชฟโรเลตนะครับ
ตอนนี้ตำรวจยังยึดเอาไว้ตรวจสอบก่อนนะครับอยู่ที่สพปากเกร็ดนะฮะ
จากการตรวจสอบที่ท้ายรถเต็มไปด้วยกระเป๋าสัมภาระแล้วก็ของใช้ทั้งห้าคน
ซึ่งอยู่ด้านหลังบางส่วนแล้วก็อยู่ในรถอีกบางส่วน
นี่ภาพในรถล่าสุดนะฮะ ซึ่งทางคุณนวพลเขาบอกว่า
พอมารู้ข่าวว่าเอ้าห้าคนนี่คือข่าวคนหายตามหาเนี่ย
เขาพยายามบอกให้ทั้งห้าคนเนี่ยโทรไปหาครอบครัวติดต่อเจ้าหน้าที่
หรือออกมาชี้แจงแต่ทั้งห้าคนก็ไม่ยอม แล้วอยู่ดี
เมื่อวานในแบงค์หายตัวไป เขาไม่รู้จะพาทั้งห้าคนไปไหน ค่ะ
เมื่อวานไปรับมาวันนี้เลยพาไปปล่อยวัดช่องลม
ส่วนแม่ของอุสา ล่าสุดออกมาเปิดเผยนะครับ ว่าดีใจที่รู้ข่าวว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่
ทีแรกเขากลัวจะถูกโอ้โหแก๊งค้ามนุษย์เอาไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
หรือไปอยู่ชายแดนซะแล้วไปถูกจับเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์หรือเปล่า
นี่พอรู้ข่าวว่ายังปลอดภัยดีแม่บอกแม่ดีใจแต่แม่ยังไม่แน่ใจว่าลูกสาวเนี่ย
อยู่ดีอย่างที่โทรมาบอกหรือเปล่า ตอนนี้อยากให้พาหลานกลับมาส่งที่บ้าน
แม้ตัวในแบงค์จะขอรับหลานเป็นบุตรบุญธรรม แต่ขอแจ้งผ่านทางนี้เลยว่าญาติญาติเขาไม่อนุญาตนะ
ส่วนตัวแม่ไม่โกรธอุสาที่เป็นลูกสาวหรอกเพราะเชื่อว่าลูกสาวแม่เองก็ถูกหลอก
คุ้งตั้งแม่ตั้งลูกปลอกดับสิ้นของเขามี เขามีกินมีใจลูกไม่ใช่มันลำบากเลย ไม่ต้องไปอยู่กับเต่าแกแบง ไม่ต้องไปอยู่กับเขา
ทีนี้ไปคุยกับพี่สาวคุณอุสากันหน่อยนะคะคนที่เป็นคนตามหาแหละ
เมษายนเนี่ยติดต่ออะไรไม่ได้เลย
จนกระทั่งเมื่อเช้าเลยค่ะสดร้อนเลยนะ
ตีห้าครึ่ง อุสาโทรมา ครับ หืม
เธอบอกว่าอุตส่าห์ใช้เบอร์แปลกโทรมา

ก็ไม่ได้หนีไปไหนจะไปแจ้งความทำไมเนี่ย

ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งความกลับ
คงหมายถึงแบงค์ใช่ไหมลูกเขย ใช่

งงเลยค่ะพี่เลยถามกลับไปบอก
ก็แล้วถ้าไม่หนีทำไมไม่เอาลูกกลับมาเรียนหนังสือ
นี่มันสามเดือนแล้วไม่คิดจะให้ลูกเรียนหนังสือเหรอ

แล้วก็หลอกลวงน้องสาวกับหลานเธอไป

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นพิรุษหรือว่าผิดจริงๆ เขาบอกว่าไม่ต้องแจ้งความเหมือนเหมือนพูดอะไรลุกลี้ลุกลนอย่างนั้นแหละ ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้บอกว่าเด็กอยู่ปกตินะ
สบายดีนะเขาไม่ได้พูดอุตส่าห์แค่บอกว่าไปฟ้องทำไมไปแจ้งความทำไม มีสิทธิ์อะไรไปแจ้งความ เขาพูดแค่ใช่เหมือนข่มขู่กันแล้วพูดแค่นั้นเขา
ก็วางไปอุทิศ ไม่
ไม่ปกติเหมือนกับที่ว่าพูดธรรมดาพี่น้อง
แต่เขาจะพูดรุนแรงกระโชคโฮกฮัก
แบบเหมือนโดนใครบังคับให้พูด
แต่ตอนให้สัมภาษณ์นี่รู้สึกจะเป็นช่วงสายใช่ไหม

ซึ่งตอนนั้นพี่สาวอุสาเนี่ยโทรมาหา

ก็เลยบอกว่าอยากให้ในแบงค์เนี่ยพากลับมาหาที่บ้าน

ได้คุยกับคุณเกษรป้าของน้องรุ้งนะคะ
ก็บอกแปดมิถุนายนรุ้งโทรมา
บอกขอโทษนะที่ไม่ได้ติดต่อกลับมาเลย

บอกแค่ว่าติดต่อหาป้าไม่ได้เลย
เพราะว่าไม่มีมือถือ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามันมันเป็นเรื่องราวอะไรยังไง
แต่เธอมารู้ วันนี้ว่ารุ้งไปขโมยโทรศัพท์ชาวต่างชาติที่จังหวัดเชียงรายมา

คุณสุชาดาลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชนะคะ

ร้องไห้บอกคิดถึงลูกคิดถึงเมีย

เลยอะพี่อุ๋ย ร้องไห้ออกมาเลยแล้วบอกว่าเนี่ยน้องฟ้าใสกับน้องรุ้งแน่ๆฟ้าใสคือลูกคนเล็กของเขาไงเขาบอกเขาจำลูกเขาได้
นายสุพธเล่าว่าไงรู้ไหมคะ ว่ายังไงฮะ

ผมรู้อยู่แล้วว่า ภรรยาของผมอุสาเนี่ย

โดยถือเงินไปด้วยหนึ่งแสนบาท

ผมคิดว่า พอเงินหมดทุกคนคงจะพากลับบ้านเองนั่นแหละ

อุตสาหกลับพาลูกพาหลานหนีเที่ยวไปเรื่อยๆแล้วก็ติดต่ออะไรไม่ได้เลยอะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าฟ้าใสกับเด็กไปขโมยมือถือของนักท่องเที่ยวเนี่ย

เพราะถ้าเงินมันหมดแล้วก็คงต้องทำแบบนั้นนั่นแหละ

เพราะแม่เขาเป็นคนตัดสินใจนี่เนี่ยจังหวะที่เขาเห็นน้องฟ้าใสกับรุ้งเนี่ยเขาบอกเขาร้องไห้เลยอะ
ลูกสาวเราคนไหนพี่ นี่ลุงครับนี่นี่ฟ้าใสครับ คนไหน นี่ครับฟ้าใส ฟ้าใสแล้ว คนไหนลูกสาว นี่ฟ้าใสครับ อ่า ใช่เลยนะ ใช่
นี่เห็นเห็นที่กล้องวงจรปิดนี่เห็นหน้าเรา
จำได้ชัดเจนเลยนะ เห็นแล้วคุณจำได้ลูกสาว เป็นลูกเลยนะ อ่า ใช่เลย ร้องไห้โฮเลยอะค่ะไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าเมียมาสองเดือนกว่าแล้วเขาบอกเขารู้อยู่แล้วนะ
ว่าเมียเขาวางแผนจะไปกับแบงค์
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ที่นครศรีธรรมราชไปคุยกับคุณฝนนะคะ ครับ
บอกพอรู้ว่าทั้งห้าคนรวมทั้งหลานยังปลอดภัยดีเนี่ย

ถ้าแค่ไปเที่ยวแล้วทำไมไม่ติดต่อกลับมาเลย
ว่าอยู่สบายกินอยู่ดีกินดีทำไมปล่อยทุกคนเป็นห่วงกันขนาดนี้
ทางญาติเองก็ออกมาขอความช่วยเหลือติดตามหาตัวกันให้ควักไปหมดเลย
คือประเด็นหลักเลยเนี่ยน้องฟอร์ดกับน้องฟ้าใสเนี่ยเขาอายุสิบสามปี
เพิ่งจบปหกกำลังจะเข้ามหนึ่งนี่ขาดเรียนไปสามเดือนแล้วอะ
แล้วต้นเทอมเลยนะเนี่ย ญาติญาติเขาอยากให้เด็กได้กลับมาเรียนหนังสือ

ทางญาติก็ดีใจค่ะที่ว่ารู้ว่าน้องยังปลอดภัยดีอยู่
แต่ก็ยังยังแปลกแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมเขาถึงไม่ติดต่อยาดกลับมาบ้าง
ว่าเขาได้อยู่สบายจริงอยู่ดีกินดีจริง
ทำไมถึงปล่อยให้ทางญาติเขาต้องเป็นห่วง
ประเด็นสำคัญก็คือฟอสกับฟ้าใส
เพิ่งจบป หก ไปทางญาติอยากให้กลับมาเรียนหนังสือ
คือตอนนี้กำลังตามตัวในแบงค์อยู่นะฮะ

ซึ่งถ้าตามตัวในแบงค์แล้วตำรวจได้สอบสวน
ก็คงจะทราบว่าเออตกลงแล้วเขาต้องการอะไร
ถามว่าจับไปเอาไปขายเลยเอาไปค้ามนุษย์เลยไหม
ทรมานกักขังหน่วงเหนียวมันก็ไม่ใช่
หรือมันเกิดอะไรขึ้นทำให้ทั้งห้าคนเนี่ย
ในช่วงสองเดือนกว่าที่ผ่านมา
ตามข้อมูลจาก จากรายงานของทางตำรวจเนี่ย
พบว่าในแบงค์ตอนที่พาห้าชีวิตนี้ออกมาจากบ้านของคุณอุสาที่นครศรีธรรมราชเนี่ย

โดยมีนายนพดลเป็นคนขับรถตู้ที่ในแบงค์เป็นคนจ้างนายนพดลนะฮะ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ย ได้เอาโทรศัพท์มือถือของทั้งห้าคนเนี่ย

เนี่ยมันก็เลยใช้จ่ายตรงนี้อยู่นะครับในช่วงสองเดือนกว่า
แล้วพอ พอมันเราก็เอ๊ะทำไมเขาไม่ไม่ได้ข่าวไม่ได้เห็นอะไรใน โซเชียลอะไรที่เขาประกาศตามหาบ้างเหรอ
แสดงว่าทั้งห้าคนไม่มีมือถือใช้เลยเหรอ
นี่ฮะ ในแบงค์เองก็พอรู้ว่าตำรวจมาถึงตัวก็หายตัวไปเลย
ก็คือนวพลที่ขับเชฟโลเล็ตสีดำ
ในช่วงลอยต่อที่นพดลเขาบอกเขาขอแยกตัวออกจากคณะทัวร์แบงค์พาเที่ยว
ก็คือคันสีดำคันนี้ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับอดีตภรรยาของในแบงค์นะฮะแบงค์ลมกรดเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าพฤติกรรมของแบงค์ชอบอวดรวย แล้วชอบอ้างว่ามีเงินในบัญชีเนี่ยห้าสิบล้าน
เวลาเจอใครก็ชอบพาไปตระเวนกดเงินเพราะมีเงินห้าสิบล้าน
แต่ไปถึงก็บอกอุ้ยกดไม่ได้ เครื่องเสียแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
ทำให้เหยื่อแต่ละคนเนี่ยตายใจ นี่ฮะอดีตภรรยาในแบงค์อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อสี่ปีก่อนเธอเคยอยู่กินกับแบงค์จนตั้งท้อง
แล้วก็เลิกกันไปเพราะมาจับได้ว่าแบงค์เนี่ยมีเมียอยู่แล้ว
โดยเมียนั้นก็มีลูกสาวกันอยู่สองคนแบงค์ชอบหลอกเหยื่อ
ด้วยการแสดงเงินในบัญชีหลายบัญชีแต่ละบัญชีมีเงินไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้าน
บางบัญชีมีเป็นห้าสิบล้าน แล้วก็จะพาเหยื่อเนี่ยไปปรับยอดไปอัพบุ๊ก
ทำให้เหยื่อตายใจแต่จริงแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกดออกมาได้
คนที่หายไปกับแบงค์ทั้งห้าคน เธอบอกก็คงจะเป็นแฟนใหม่ของแบงค์นั่นแหละ
คาดว่าแบงค์ก็คงมาหลอกลวงเขาเหมือนกับเหยื่อคนที่ผ่านมา
เขาจะหลอกหลอกล่อเหยื่อด้วยการอ่าแสดง เงินจำนวน ในบัญชี ครับ อ่า
ว่าตัวเองมีเงินแต่ละบัญชีสมุดเขาจะมีสมุดบัญชีเยอะมาก ครับ
และแต่ละยอดไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านสาม

เลยปรับสมุดปุ๊บมันสามารถขึ้นยอดมา
มีจำนวนเงินหนึ่งล้านห้าล้านเข้าอย่างเงี้ย อ่า อ่า
เขาสามารถไปหน้าตู้อ่าอ่าแล้วก็เขาสามารถกด
ไม่มีเงิน อ่า

ถ้าจะไปปรับสมุดบัญชีบุ๊กแบงค์อะไรต่างเนี่ยมันต้องมีเงินใช่ไหม
แบงค์ไปทำยังไงถึงบุ๊กแบงค์มีเงินห้าสิบล้าน
บุ๊กแบงค์มีเงินเป็นล้าน หรือไปทำปลอมเอาไว้ก่อน

ท่านผู้ชมครับเราได้วีดีโอคอลคุยกับพ่อของแบงค์นะฮะอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
นี่ฮะชื่อลุงมารุธ ลุงแกบอกว่าปกติลูกชายลุงนี่นิสัยดีนะ
แต่เวลาลงทุนอะไรเนี่ยเจ๊งหมด เหตุการณ์ที่เป็นข่าวอยู่เนี่ย
ว่าไปพาห้าชีวิตเขาหายไปสองเดือนกว่าเนี่ย
ลุงไม่รู้เรื่องเลยเพราะลูกชายไม่ได้มาหานานแล้ว
ไม่ได้ติดต่อกันมาสามปีกว่าแล้ว ตัวเองก็ทำงานรับจ้างไปวัน
นี่ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้แบงค์ลูกชายเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ที่ว่าการอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะฮะ
เพื่อสอบถามข้อมูลของในแบงค์เพราะตอนแรกเนี่ย
แบงค์เขามีทะเบียนบ้านอยู่ที่ตำบลเด่นชัยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า ชื่อของในแบงค์เนี่ยย้าย
ออกจากทะเบียนบ้านที่จังหวัดแพร่ไปแล้ว เราได้คุยกับเจ้าของบ้านนะฮะ
ที่ในแบงค์เคยมีทะเบียนบ้านอยู่ที่เด่นชัยนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับในแบงค์เคยมีชื่อทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ที่นี่
แต่ขอย้ายไปอยู่ที่เชียงใหม่ตั้งแต่ปีห้าแปด
ซึ่งที่เชียงใหม่ก็คือทะเบียนบ้านตามหมายจับของศาลนะฮะที่ในแบงค์มีคดีอยู่นะครับ
ตัวในแบงค์เนี่ย ตอนที่ขอย้ายออกจากเจ้าของบ้านที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ย
บอกกับเจ้าของบ้านเขาว่ากำลังจะเข้าไปทำธุรกิจที่เชียงใหม่
เลยขอย้ายทะเบียนบ้านออกไปก่อนก็ให้ย้ายนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเป็นอู่ซ่อม ไม่ใช่บ้านหลังที่พักอาศัยนะครับ
เคยเจอนะอ๋ออันนี้เป็นเจ้าของบ้านที่เชียงใหม่นะฮะ
ว่าในแบงค์มาขอใช้ มีทะเบียนบ้านอยู่ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าในแบงค์เนี่ยบอกจะมาทำธุรกิจที่นี่
ขอย้ายเข้ามาอยู่ทะเบียนบ้านด้วยหน่อย
เขาก็ให้ย้ายเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นอู่ซ่อมรถไม่ได้เป็นบ้านหลังพักอาศัย
เคยเจอหน้ากันแค่ครั้งเดียววันที่มาขอย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาอยู่นะครับ
จนกระทั่งต่อมาเริ่มมีหมายจับของศาลคดีช่อโกง
มาที่บ้านที่มีชื่อของในแบงค์อยู่สิบกว่าฉบับ

จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าในแบงค์ไปผัวพันกับคดีการหายตัวไปปริศนาของห้าคนที่นครศรีธรรมราช
เบื้องต้นเจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวจะไปอำเภอนะฮะ
เพื่อขอคัดชื่อในแบงค์เนี่ยออกจากทะเบียนบ้านของเขา

ทีนี้ถ้าเอาเวลาปัจจุบันนี้เลยนะคะ ล่าสุดข้อมูลที่เราได้มาสองทุ่มสิบห้านาทีนี่ เจ้าหน้าที่พม.
คุณอุสาแล้วก็เด็กๆอีกสี่คนเนี่ยออกมาจากห้องสอบสวนแล้วนะคะเบื้องต้นจะไปค้างคืนที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่ปากเกร็ดเป็นเวลาหนึ่งคืนก่อนคุณอุสายังคงยืนยันกับทีมข่าวเหมือนเดิม
ค่ะว่าเป็นการไปเที่ยวกันไม่ได้มีการลักพาตัวแต่อย่างใดและไม่รู้ว่าตอนนี้แบงค์อยู่ไหนค่ะ
ไปเที่ยวค่ะไปเที่ยวค่ะไม่ขอถ่ายรูป กับคุณแบงค์นี่อยู่ตรงไหนคะตอนนี้ แบงค์อยู่ไหนคะ ไม่ไม่ไม่ไม่ขอถ่ายรูปค่ะไม่
ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ ไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวเบลอหน้าให้แม่ ยืนยืนยันไหมแม่ว่าว่าตอนนี้เอง ไม่ทราบค่ะ ให้แม่หนูเดินหน่อยให้แม่หนูเดินหน่อย แบงค์ไปไหนเจอไหมเจอรับรองว่าไม่ได้ถูกบังคับไปไหนใช่ไหมคะ แบงค์ไปไหนอะคะ ไม่ ไม่ได้มีการทำร้ายหรือบังคับขู่เข็ญอะไรเนาะแม่เนาะ ไม่ไม่ ไม่ค่ะค่ะค่ะ แล้ว พรุ่งนี้กลับท่าสาราเลยไหมคะ ซึ่งนอกจากคุณอุษาแล้วเนี่ยก็ยังมีนายนวพลคนขับรถใช่ไหมคะที่บิ๊กโจ๊กเนี่ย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
ไม่ได้นะ โอเค ไม่ได้ครับ แต่ลุง ติดต่อแบงค์ได้ไหมครับ เอออยากบอกอะไรเขาไหมวันนี้เขาทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้ ฝากอะไรหน่อยก็ได้พี่ ฝากอะไรถึงแบงค์ดีกว่ามา
ก็ คิดดีทำดีนะครับ
ครับแค่นั้น บอกให้แบงค์ออกมาพิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ไหม เอ่อ

นวพลและคุณอุสาบอกไม่รู้ว่าแบงค์อยู่ไหน

เห็นว่าล่าสุดอยู่แถวย่านมีนบุรีค่ะ
นี่กำลังไล่ตรวจสอบเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์อยู่

แบงค์นี่ก็คือเหมือนกับว่าเขารู้ความเคลื่อนไหวของ
ของเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ติดตามเขาตลอด
อาจจะใช้ มือถงมือถือดูของดูข่าวอะไรด้วยหรือเปล่า

ออนไลน์อะไรพวกนี้ใช่ไหมสังคมออนไลน์
ประเด็นคือแล้วมือถือคนอื่นไปไหนหมด
คือตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าตอนที่มาด้วยกันใหม่เนี่ย

ใช่แล้วก็คุณอุสาเองเนี่ยสามีก็บอกว่า

มันไม่ปกติหรอกเพียงแต่ว่าในมุมนึงเนี่ยก็อย่างที่
ตำรวจบอกที่บิ๊กโจ๊กบอกถามว่า
เขามายังไงเขามาด้วยความสมัครใจ

เขาก็พาไปเรื่อยเปลี่ยนที่ไปเรื่อย
เพียงแต่ว่าตัวในแบงค์เนี่ยมันมีหมายจับเรื่องคดีช่อโกงอยู่
ถ้าจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับห้าคนนี้เนี่ย
แบงค์ก็จะโดนคดีเรื่องการพรากผู้เยาว์
เพราะในกลุ่มห้าคนเนี่ยมีเด็กมีเยาวชนอยู่

ส่วนตัวอุสาโดนไปด้วยก็คือคดีพรากผู้เยาว์
หนึ่งในนั้นแม้จะเป็นลูกตัวเองแต่มันมีหลานอยู่

ใช่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนสนิทของลูกด้วย
แต่ทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งพี่อุ๋ยเขาบอกว่า
ถ้าตามฝั่งคุณอุตสาเขาบอกว่าลืมมือถือไว้ในรถใช่ไหม
โดนไล่ลงกลางทางก็เลยไม่มีใครมีมือถือเลย
แต่เมื่อกี้คลิปที่สามีคุณอุสาเขาดูที่ว่าเห็นรุ้งกับฟ้าใสลูกคนเล็กเขาอยู่ในปั๊มน้ำมันอะ
ในมือรุ้งมันเหมือนมันมีมือถืออยู่ในมือนะ
อันนั้นคือช่วงที่แกะรอยตามหากันแล้วมันไปเจอคดีเก่า
คือถ้าเกิดจะไปเทียบเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยให้ดู
เดี๋ยวขอไปดูตรงวัดช่องลมก่อนที่ตอนให้สัมภาษณ์ตอนแรกใช่ไหม
ที่บอกว่าลืมมือถืออะ
พวกทางอุตสาแล้วก็ห้าคนนี้บอกว่าลืมมือถือเลยไม่ได้ไม่ได้ติดต่อญาติ

แต่ถ้าลืมมือถือจริงเนี่ยแล้วแล้วนพดลเขาแยกทางอะไรมาจริงเนี่ย

กลางทางซึ่งตรงนี้ข้อมูลไม่ตรงกัน

แต่ในแบงค์เนี่ยเท่ากับว่าใช้คนขับรถ
พาคณะห้าคนเนี่ยเที่ยวเนี่ยแบงค์พาเที่ยวเนี่ยสองคน ใช่

ที่ผ่านมาที่แบงค์เป็นคนจ้างเขาขับรถตู้ไปรับไปส่งพาไปเที่ยวเนี่ยไม่เคยได้เลยเนี่ย
จังหวะเขามีมีพ่อหรือแม่เขาเสียชีวิตอะเขาเลยต้อง
ต้องไปงานศพ แม่ที่พยาวใช่ไหมเขาก็เลย ชีวิตใช่ที่พยาว

ไปเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะมันก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้

นู่นนะฮะมันมีช่วงหนึ่งที่แบงค์เนี่ย
พาคณะแบงค์พาเที่ยวเนี่ยคณะทัวร์นี้เนี่ย

นี่เป็นปั๊มน้ำมันที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
จันทร์ที่แปดพฤษภาคม ค่ะ
เขาหายจากบ้านยี่สิบสองเมษาใช่ไหม อืม
นี่จันทร์ที่แปดพฤษภาคม
รุ้งกับฟ้าใส

นี่นะฮะสิบหกนาฬิกาสิบสามนาที

เข้าไปในปั๊มนะห้องน้ำของผู้หญิง
นะครับ อ่า นี่ฮะแล้วทีนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในห้องน้ำ

ฟ้าใสเนี่ยเดินเข้าไปที่ห้องน้ำก่อนใช่ไหมคะ
เปิดประตูเข้าไปปุ๊บแล้วก็หยุดแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงมองอะไรนิ่งสักอย่างแล้วก็หันซ้าย
เดินเข้าไปข้างในแล้ววิ่งออกมาแล้วดูสีหน้าน้องนะ

โตเลยอะแล้วก็เรียกลุงเข้าไป
แล้วสองคนก็เดินตามมันเข้าไปในห้องน้ำ
หลังจากนั้นจังหวะเดินออกมาปล่อยยาวเลยนะคะ
ในมือลุงมีมือถือ
แต่ลักษณะคือเหมือนหยิบออกมาแล้วก็มองซ้ายมองขวา
นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเขาลืมเอาไว้
เขารู้สึกเหมือนเขามองหาเหมือนกันนะว่าเอ๊ะของใครลืมไว้หรือเปล่า
แต่ญาติบอกว่ารุ้งเนี่ยหลังจากหายไปหลายวัน

โทรไปหาคุณป้าที่บอกว่าเออขอโทษนะที่ไม่ได้ติดต่อเลย
เพราะไม่มีมือถืออะไรเนี่ย นี่แหละ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยสงสัยทั้งห้าคนนี้ไม่มีมือถือใช้ไปแล้ว
ลุงเนี่ยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้โทรหาป้าสอนนะครับป้าของลุงเพื่อบอกข้อมูลว่ามาเที่ยวกัน
หลังจากนั้นนพดลก็ขับรถตู้ ไปส่ง ที่บ้าน
สาเหตุที่รุ้งต้องใช้มือถือของนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยก็เนื่องจากมือถือของทุกคนเนี่ยถูกยึดไปนะครับ
อันนี้ตามข้อมูลนะแต่บางข้อมูลก็บอกว่าในแบงค์เขาให้เอาไปขายเพื่อเอาเงินไปเที่ยวกันต่ออะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนั้นก็เขาก็ไปมีบ้านพักอยู่แถวแม่สวยเชียงรายเขาก็เที่ยวของเขาไปเรื่อยทางภาคเหนือนะครับ
พฤษภาคมนะครับทีนี้วันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ลืมมือถือเอาไว้
เขาหาของเขาไม่เจอ เขาก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสพแม่สวย ว่าโทรศัพท์มือถือหาย ค่ะ
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบให้ แล้วก็ติดต่อ บอกให้เอามือถือเนี่ยมาคืน
ซึ่งตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยแบงค์พาไปอยู่ที่พยาวแล้ว ก็เลยเอามือถือฝากคืนสพแม่ใจจังหวัดพยาว
เพื่อให้เอาส่งมาให้สพแม่สวยให้คืนนักท่องเที่ยวชาวจีน
จังหวะตรงนี้นพดลเขาก็ต้องมาเคลียร์กับตำรวจเรื่องข้อหงข้อหาต่าง
แล้วเขาก็เลยแยกย้ายไปงานศพอะไรของแม่เขาด้วย ถามว่าเอ้า ค่ะ
แล้วถ้าตรวจเจอคดีเก่าของนพดลในวันนั้นแล้วแบงค์อะ
แล้วก็บังออนอีกคนนึงอะ ตำรวจบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ย อืม
นพดลเป็นคนขับรถ ก็เลยตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของนพดลคนเดียวเป็นหลักก่อน
ก็เลยไม่ได้ตรวจสอบแบงค์ก็เลยยังไม่ได้เจอว่าแบงค์เนี่ย
ก็มีคดีติดตัวเหมือนกันอืมอ่าแล้วมันก็เนี่ยแหละฮะ
หายต่อเนื่องยาวนานมาจนกระทั่งมีญาติของทางฝั่งของ คุณอุสาเขาก็ไป อ่า
ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนสำนักต่างๆแล้วก็เป็นข่าวดังขึ้นมา
ก็มาถึงวันนี้นี่แหละ อ่า
ทีนี้ถ้าตามข้อมูลของคุณสุพศสามีของคุณอุสาบอกว่า
อุสาเนี่ยมีเงินติดตัวไปแสนนึงใช่ไหม
ไปเจอคุณตาพรมแก้วค่ะคุณตาพรมแก้วแกอายุเจ็ดสิบสองปี

แล้วก็เป็นคนเรียกว่าเป็นเจ้าหนี้อะ
เพราะแกเป็นคนให้คุณอุสายืมเงินไปอืม
แกเล่าบอกว่าที่หายไปเนี่ย
น่าจะหนีหนี้ตาซะมากกว่าละมั้ง อ้าว
แต่จะเป็นเพราะถูกแบงค์หลอกให้ทำหรือทำเองหรือยังไงนี่ตาไม่รู้นะ

ก่อนที่อุสาจะพาลูกพาหลานขึ้นรถตู้เนี่ย
เขามายืมเงินตาไปแสนห้าพันบาท

แล้วเดี๋ยวสองสามวันเนี่ยแบงค์ว่าที่ลูกเขยจะเอาเงินมาคืนให้
ตาก็เห็นว่าแบงค์นี่เขาดูเป็นคนมีสตังค์
ดูเป็นคนรวยดูมีฐานะก็เลยให้ยืมไป
คือจริงที่ให้ยืมเนี่ยเพราะว่าอุตสาเองก็เครดิตดี

พันหนึ่งบ้างสองพันบ้างหมื่นนึงบ้าง
แต่ยืมแล้วก็คืนยืมแล้วก็คืนตลอดไม่เคยเบี้ยวเลย
ครั้งนี้ยืมเยอะหน่อยแสนห้าพัน
สิบเอ็ดเมษายนแบงค์ทำทีว่าโอนเงินคืนมาให้แล้ว
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทอุ้ยทำไมโอนเกินมาตั้งเจ็ดหมื่นห้า อ่า
แบงค์บอกฝากกดเงินสดเจ็ดหมื่นห้าพันให้หน่อย
แต่ตาก็ยังไม่ได้กดให้ทันทีหรอกนะครับ
นี่นี่นี่สลิปสลิปเห็นไหมสลิปที่แบงค์โอนมาให้แสนแปดหมื่นบาทเนี่ย
ตาก็เลยเอาไปเช็คที่ธนาคาร
ปรากฏว่าอ้าวสลิปการโอนเงินอันนี้มันเป็นสลิปที่ยังไม่ได้กดโอน

ถูกแคปว่าที่สลิปส่งมาก่อนใช้คำนี้ดีกว่า
ว่าที่นะ ว่าที่สลิปค่ะลองฟังเสียงคุณตานะคะ
คนชื่อแบงก์ก็โอนให้ไปโอนให้นะ

เสร็จแล้วมันทำหลอกไว้
หลอกไอ้ตัวใบสลิป แจ้งเงิน นั่น อ่า

ก็คือที่เขาทำตัวรวยก็คือตังค์ที่เอาของเราไปเท่านั้นแหละ

หมุนให้พอเจ้าบ้านเชื่อใจ

ชาวบ้านเชื่อใจเสร็จแล้วทีหลังเอาตังเราไปจ่าย
อืมแล้วก็ไม่คืนเรา ไม่

เขาบอกทำไมเรื่องมันฉีกไปเรื่อยแล้วตอนนี้
คือนี้ถ้าคุณตาไม่เอกใจก่อนเนี่ยโดนอีกเจ็ดหมื่นห้านะ ถูกค่ะ

นี่คุณตาแกรู้เท่าทันการมากเลยนะแม่แกไปเช็คที่ธนาคารอะ
เรายังได้คุยกับเพื่อนของรุ้งเพื่อนสนิทของรุ้งด้วยนะคะ
รุ้งคือเพื่อนสนิทของบีมเนาะรุ้งคือคนที่เดินเข้าไปหยิบมือถืออะ
อะ บอก ยี่สิบสอง พฤษภาคมรุ้งติดต่อหาเพื่อน
ขอยืมเงินสามร้อยบาทนี่คือรุ้งนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าขอยืมเงินไปเติมน้ำมันหน่อยแล้วก็ยืมเงินสามสิบบาทใส่บัญชี
ซึ่งเธอก็บอกก็งงนี่นี่ขออ่านหน่อยสิว่ายังไงเพื่อน
เออเขาบอกเขาขอยืมเงินเนี่ย เออนี่เป็นแชทไลน์กลุ่มใช่ไหม
อนพวกมึงต้องการความช่วยเหลือหน่อยใครพอจะมีเศษในบัญชีสามสิบไหม

อะเพื่อนบอก ที่ฟังความข้อความเรื่องราวมาทั้งหมด แปลกไปหมดเลยค่ะ
คือถ้ามันไปเที่ยวกันจริงจริงถ้าแค่ไปเที่ยวไปท่องเที่ยวอะ ครับ

มือถือเที่ยวยังไงไม่มีมือถือเลยสักคนเดียวไม่ถ่ายลงถ่ายรูปเหรอไปเที่ยวนานๆจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดน่ะ
แล้วต้องปิดเป็นความลับอะไรขนาดนี้แบบตลอดเที่ยวอะไรไปเรื่อยอะไรแบบไม่ห่วงบ้านไม่ห่วงเรียนอะไรกันเลย

ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะมันตกลงมันเกิดอะไรขึ้น

มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเชื่อแบงค์อะไรขนาดนี้มัน ยังไง
นี่หลายคนพิมพ์มาว่าทำไมเชื่อคนง่ายกันจังเลยมันยังไงเหรอ
เราก็งงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรออยู่สองอย่าง

หนึ่งก็คือให้ตำรวจเนี่ยจับตัวในแบงค์ได้

เพื่อเอามาสอบสวนสอบปากคำว่าเออ ไปทำอะไรยังไงเขาถึงเชื่อขนาดนี้
ใช้เงินใช้ทองที่ไหน หรือ ให้ทั้งห้าคนเนี่ย ยอมพูดความจริงกับตำรวจใช่ไหม
ตกลงแล้วเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยมันคืออะไร

ระหว่างที่อยู่ด้วยกันสองเดือนกว่า

เหมือนกับทั้งห้าคนผมว่าก็ยังไม่ได้พูดความจริงนะ

เหมือนกับนัดกันมาว่าอ๋อมือถือลืมไว้บนรถตอนที่ถูกรถตู้ทิ้ง
อย่างเงี้ย สบายดีไม่ได้ถูกอะไรเลยแต่ว่า
มันจะเที่ยวแบบเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยเหรอ

ก็ประหลาดก็นี่ขนาดเพื่อนรุ้ง

อายุเนี่ยยี่สิบเขายังบอกเลยว่า

ครับ หนูหนูก็ว่ามันดูแปลกแปลกอะค่ะ
คือจะมองว่าเขาตั้งใจไปแบบ

ค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ปกติเพื่อนหนูก็จะ
ติดอยู่อะค่ะโทรศัพท์หนูไม่คิดว่าเพื่อนจะยอมเอาโทรศัพท์ไปขายอะไรแบบนี้เพื่อไปไปเที่ยวอะค่ะหนูยังฟันธงไม่ได้ค่ะว่าลุงคิดอะไรแต่แต่หนูดู

น่าจะตามตามไปเพราะว่าตามเพื่อนไปอะไรแบบนี้ค่ะ

เพื่อนน้องของน้องรุ้งยังบอกไม่เชื่อหรอกว่า
เพื่อนจะถึงขั้นแบบยอมเอาโทรศัพท์ไปขายทิ้งกัน

ถูกนะคะแต่ละเครื่องแล้วถามว่าทุกวันนี้อยู่กันแบบไม่มีโทรศัพท์ได้จริงเหรอ?

แล้วขายไปก็แหมเครื่องนึงจะขายได้สักกี่บาทถ้าเป็นมือสองใช่ไหม

หรือถ้าเกิดว่าต้องการจะติดต่อกับทางบ้านจริงเนี่ย

ถ้าดูจากภาพล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ราชพร้าวซอยละสามสิบอะ
เขาก็สามารถที่จะไปขอโทรศัพท์ใครไปบอกใคร
หรือไปหนีไปไหนอะไรยังไงก็ได้ใช่ไหม

ขอดูภาพจากล้องวงจรปิดลาดพร้าว๑๓๐เมื่อวานที่จะเห็นบรรดา บุคคลต่างในห้าคนนี้

ไม่ใช่บนรถที่เดินไปเดินมา
มีน้องฟอร์ดใช่ไหม ไปซื้อของ
น้องฟอร์ดน้องฟ้าใสมายืนหน้าแมนชั่น
หรือช่วงแบกกระเป๋าสัมภาระ
อันนี้ไม่ใช่แบงค์นะนี่คือโบ้นะเราตรวจสอบแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่ เมื่อวานยังคิดเอ๊ะใช่แบงค์หรือเปล่าดู ดูคล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือน
เพราะทรงไม่เหมือนเลย อ่าเป็นเขาบอกเป็นเพื่อนกับแบงค์เป็นมือขวาแบงค์
อ๋อเหรอ อ่าเป็นคนที่จะมาคอยรับส่งคณะ

อันนี้ มีมีอีกไหมภาพที่
หน้าแมนชั่นเห็นอุสากับบีมเดินอยู่บนถนน
ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทียี่สิบเก้ามิถุนายน
คือมันมีหลากหลายสถานที่เอาเอาง่ายเลยนะพี่ เอาเป็นว่าคือเอาแค่ตรงเนี้ย
ลาดพร้าวร้อยสามสิบเมื่อวานอะ ถ้าเกิดเขาจะไปขอโทรศัพท์
ใครใช้หรือไปบอกใครอะไรยังไงจริงอะ มันก็ไปได้
เห็นไหมไม่เอาจริงจริงพี่อุ๋ยคือสมมุติถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงที่ว่า
นนพดลไล่ลงจากรถกลางทางแล้วก็เลยจ้างรถคันใหม่
ถึงเชื่อแบงค์แล้วอยู่กับแบงค์ต่อเนื่องยาวนานได้ขนาดนี้นะฮะ เขาบอกมันแปลกไง
ท่านผู้ชมครับนพดลคนขับรถตู้นะฮะที่บอกว่าแหมเขามีส่วนเกี่ยวข้อง
ไปกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขาขอให้เป็นข้อมูลกันแล้วกันนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเข้าไปเยอะแยะไปหมดเนี่ย หลายเรื่องก็ไม่ตรงกับความจริง
ค่ะอย่างที่บอกว่าตัวเขาทำงานอยู่ชนบุรีอืมจริงแล้วเขาทำงานอยู่ภูเก็ต
ขอยืนยันว่าเขาเป็นแค่คนรับจ้างขับรถให้กับในแบงค์เท่านั้น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับการพาห้าคนนี้ออกไปจากบ้านเลย
ที่บอกว่ามีการใช้ปืนจี้ทั้งห้าคนในรถนี่ก็ไม่จริง
เพราะว่าไม่เคยมีการใช้อาวุธอะไรกับทั้งห้าคนนั้นในรถ
ส่วนความเกี่ยวข้องกับบังออนนพดลเขาบอกตัวเขาเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับบังออนเลยนะ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยไม่เคยสนิทด้วย
ข่าวที่บอกบังออน แล้วบอกบังออนนี่คือปลาคือแฟนของเขาเนี่ยไม่ใช่
แฟนเขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับคณะนี้ด้วย
แล้วตอนนี้ทำให้ภรรยาตัวจริงญาติพี่น้องนี่เครียดไปหมด วุ่นวายกันไปหมด
ขอให้แก้ข่าวยุติข่าวตรงนี้ให้เขาด้วยครอบครัวเขาเสียหาย
ส่วนเรื่องที่บังออนจะเป็นนกต่ออะไรกับแบงค์หรือเปล่าเขาไม่รู้เรื่อง
เขารู้แค่ว่าบังออนเป็นเพื่อนกับแบงค์แล้วตัวเขาแค่ในแบงค์จ้างให้มาขับรถตู้ให้
ซึ่งนพดลบอกผมก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกัน ก่อนที่จะแยกวงแยกคณะมา นี่ไง ค่ะ
นวพลมารับช่วงต่อก็ยังไม่ได้เงิน
ก็คือเรื่องไม่ตรงกันเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแล้วกัน
เพราะบิ๊กโจ๊กบอกตอนนี้ก็ตามตัวแบงค์อยู่บอกว่าตามสัญญาณโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมคะ
ก็เชื่อว่าอีกไม่นานคงได้รู้ความจริงถึงเรื่องนี้
ตกลงจะฉีกไปแนวไหนอีกไหมเดี๋ยวรอติดตามนะคะ